ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะมีเจ้าหน้าที่ออกมาแถลงนะคะรวบหนุ่มใหญ่ชาวเบลเยียม
ก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คือขโมยของรักทรัพย์อะค่ะ
ก็จะเลือกกระเป๋าที่ไม่ใช่แบรนด์เนมเพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจนะคะ
ได้ทรัพย์ไปเนี่ยกว่าแสนบาทเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเจ้าหน้าที่รวบตัวได้แล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่ว่าก็คือนายแพทริกเฟอร์นานเอ็มคูเลียนะคะอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวเบลเยียม
ก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวได้ที่บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการในคดีลักทรัพย์ท่าอากาศยาน
เหตุเกิดขึ้นสองมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดของกลางเป็นกระเป๋าสัมภาระสีดำของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ
ซึ่งข้างในเนี่ยทรัพย์สินมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวชายชาวจีนที่เดินทางมาจากเมืองหางโจวเนี่ยเขามาแจ้งบอกว่า
กระเป๋าเขาหายไปกระเป๋าเดินทางสีดำเนี่ยหายไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นเลยค่ะว่าผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเหลืองกางเกงยีน
เดินมาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเดินมาหยิบกระเป๋าประหนึ่งว่าเป็นของตัวเองอะค่ะ
หยิบกระเป๋าเดินทางสีดำนี้ออกไปจากสายผ่าน
แล้วก็เดินขึ้นชาญชาลาชั้นสี่เลย
จากนั้นก็ว่าจ้างรถแท็กซี่สีส้มออกจากสนามบินไป
ตรวจสอบแล้วก็คือนายแพทริกคนนี้เนี่ยนะคะ
เห็นว่าทำจริงทราบชื่อทราบที่อยู่ก็เลยรวบรวมหลักฐานและขออนุมัติหมายจับ
จนกระทั่งเช้าวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ก็เจอนายแพทริกคนนี้เดินวนเวียนอยู่ในท่าอากาศสุวรรณภูมิอีก
ก็เลยตัดสินใจเข้าจับตัวเลยเพราะว่าเขากำลังจะเดินทางออกนอกประเทศค่ะ
ก็ได้ของกลางด้วยนะคะก็ครบเลย
นายแพทริกเองก็ต้องยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่าเขาทำจริงๆและทำมาหลายครั้งแล้วด้วย
เขาบอกว่าเขาจะเลือกหยิบกระเป๋าสัมภาระที่ไม่ใช่แบรนด์เนม
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ค่ะ